ไปติดตามอาการป่วยของศิลปินแห่งชาติอาต้อยเศรษฐาศิระฉายาอายุท่าน เจ็ดสิบหก ปีแล้ว
จำได้ไหมครับว่าท่านเป็นมะเร็งแล้วรักษาอยู่
แล้วก่อนหน้านี้เดือนเมษายนย้อนกลับไปท่านไปติดโควิดสิบเก้า
แต่ก็รักษาจนหายนะครับตอนนี้ก็กลับมาให้คีโมแล้ว
ท่านมีอาการแพ้คีโมนะฮะ เมื่อคืนนี้ครับ
คุณอีฟพุทธธิดาลูกสาวของอาต้อยเนี่ยนะฮะถ่ายภาพคุณพ่อ
นั่งอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาลแล้วก็เขียนเล่าอาการบอกว่า
หลังจากคุณพ่อหยุดคีโมไปแล้วสามเดือนแม้ว่าก้อนมะเร็งที่ปอด
ขนาดจะเล็กลงไปครึ่งหนึ่งจากแปดเซนติเมตรเหลือสี่เซนติเมตร
แต่เนื่องจากคุณพ่อเป็นมะเร็งระยะที่สี่มีการกระจายไปที่อื่นด้วย
ที่คุณหมอเฝ้าระวังเป็นพิเศษคือจุดที่ต่อมหมวกไต
แล้วด้วยเหตุที่หยุดคีโมไปสามเดือนนะครับคุณผู้ชมครับ
แม้การตรวจรอบนี้จะพบว่ามีการเติบโตเพิ่มขึ้นแต่ไม่มากนักแต่ก็ไม่ได้วางใจนะครับ
ต้องกลับมาให้คีโมใหม่อีกรอบซึ่งผลข้างเคียงนะครับ
ทำให้คุณพ่อทานอาหารไม่ลงคลื่นไส้แล้วก็อาเจียนมากด้วย
คุณอีฟจึงตัดสินใจให้อาต้อยเข้าพักที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับคุณหมอและจากการพักอยู่ในโรงพยาบาล
ต้อยก็มีอาการท้องเสียซึ่งมันเป็นอาการผลข้างเคียงมาจากคีโมครับ
ในโพสต์ถัดมาครับคุณอีฟก็อัปเดตด้วยว่า
เนื่องจากลูกชายคือน้องมีบุญนะครับมีไข้สูงโอ้สูงมาก
สูงถึงสี่สิบองศาเซลเซียสโอ้แก้มแดงเลยฮะนี่ไข้สูงครับ
กลัวว่าจะเกิดอาการชักเข้าออกโรงพยาบาลมาหลายคืนแล้ว
ดังนั้นตัวเธอจึงไม่ได้ไปเฝ้าไข้คุณพ่อแต่แต่อย่างไรก็ตามนะครับ
คุณอีฟคอยอัปเดตอาการกับคุณหมออยู่ตลอด
ล่าสุดนะครับเธอให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
บอกว่าอาต้อยอาการดีขึ้นนะครับทานข้าวได้อีกสัก สองสาม วันนะครับ

อย่างเช่นข้าวค้ำคุณพ่อต้องไปเข้าโรงพยาบาล
เพราะว่ามันเป็นผลข้างเคียงจากการให้ยารอบใหม่เนี่ยนะคะ
ทำให้ร่างกายเขาค่อนข้างอ่อนเพลียนะคะ
ทานอาหารไม่ค่อยได้ทานแล้วก็อาเจียนทานแล้วก็อาเจียนนะคะ
ก็เลยเอ่ออีฟก็ค่อนข้างกลัวว่าเขาจะขาดน้ำเนาะ
ก็เลยต้องไปให้คุณหมอดูแล
คิดว่า สองสาม วันก็น่าจะกลับบ้านได้นะคะ
ตอนนี้คุณพ่อก็ทานข้าวได้มากขึ้นแล้วนะคะ
ก็ต้องขอบพระคุณกำลังใจจากทุกๆทางเลยนะคะที่ส่งมา

ก็ให้กำลังใจทั้งครอบครัวนะคะให้อาต้อยแข็งแรงเร็วนะคะ